คุณผู้ชมถ้างูกัดเท้าทำยังไง
งูกัดเท้าไม่ต้องไปหาหมอนะ
ให้เอาเข็มเอาหนามบ่งตรงรอยกัดอะ
นะครับบ้านนี้ทำแบบนี้แหละ
เน่า แม่ชีพิลึกรักษางูกัดเข็มจิ้มเท้า
เนื้อตายเนื้อตายต้องตัดทิ้งครับคุณผู้ชมฮะ
โอ้โหดูสีนี่แหละครับ
นี่คือแผลที่เท้าของนายเอนะครับ
นามสมมุติอายุห้าสิบเก้าปีหลังจากงูเขียวกัด
งูเขียวกัดฉกเข้าให้นะแล้วก็ไปรักษาแบบพื้นบ้าน
เท้าบวมแผลเน่าคุณผู้ชมฮะ
แล้วแผลมันกว้างขึ้นกว้างขึ้นกว้างโอ้โหเขียวหมดแล้วอะ
นะครับแผลลึกถึงกระดูกอะนะครับจนในที่สุดต้องไปโรงพยาบาล
ลูกสาวของผู้เสียหายเล่าบอกว่าพ่อของเธออายุห้าสิบ
งูกัดที่นิ้วโป้งเท้าก็พาไปโรงพยาบาล
มันเต่งเลยนะ เออดูสิมันบวมนั่นน่ะนะครับ
คือไปหาหมอเนี่ยนะแผลปัจจุบันเนี่ยหมอเขาก็ฉีด
คือบอกหมอฉีดเสร็จแล้วเดี๋ยวเขามีขั้นตอน
คือหมอเขายังไม่ฉีดเซรุมให้จะต้องตรวจเลือดทุกสามชั่วโมง
ตรวจเลือดทุกสามชั่วโมงก่อนดูความผิดค่าความผิดปกติในเลือดก่อน
จนมีชาวบ้านบอกว่าโอ้โหช้านู่นไปหาหมอพื้นบ้านนี่
นี่เขาเป็นพระนะเป็นพระอยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง
แถวทัพสแกนดังเขาดังเรื่องนี้เลย
พอไปถึงไม่เจอพระแต่เป็นแม่ชีมารักษา
แม่ชีมารักษาแทนคุณผู้ชมเอาเข็มจิ้มจิ้มจิ้มจิ้มจิ้ม
รอบแผลที่งูกัดอะนะแล้วเขาบอกจิ้มทุกวันนะ
จิ้มไปจิ้มไปจิ้มทุกวันจนกว่าจะหายแล้วอย่าไปกินยานะ
แผนปัจจุบันเนี่ยอย่าไปกินนะเออนี่ฉันไม่คิดค่ารักษานะ
นี่ที่วัดไม่คิดค่ารักษาแต่ว่าเอาน้ำมันไปทาหน่อยไหมขวดละร้อย
เอาน้ำมันไปทา อ๋อคือไม่คิดค่ารักษา
คิดค่ารักษาไงดอมแต่เอาน้ำมันไปทาเดี๋ยวไหมขวดละร้อย
รักษาได้สิบแปดวันแผลใหญ่ใหญ่ใหญ่พ่อปวดครับปวดแผลตลอดเวลา
แม่ชีก็เลยใช้กันไกลตัดเนื้อออกตัดเนื้อกันออกแบบสดนั่นแหละ
เนื้อเท้าก็แหว่งในทีนี้นะครับแล้วบอกด้วยว่าแม่ชีว่าไงรู้ไหม
อย่าร้องเยอะทนได้ก็ทนทนไม่ได้ก็ไม่ต้องมาแล้ว
นะครับจนเมื่อยี่สิบสิงหาคมที่ผ่านมาลูกเห็นท่าไม่ดีแล้วพ่อหนูไหว้แล้ว
ไปโรงพยาบาลเถอะไปโรงพยาบาลเถอะ พบว่าเนื้อที่เท้าตายแล้วครับ
ต้องผ่าตัดเอาเนื้อออกคุณผู้ชมฮะ อื้อน้ำแข็งน้ำแข็งคุณผู้ชม คุณผู้ชมโอ้ย
ขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะ ขนาดนี้เลยเหรอ เออนี่แหละนี่แหละเนี่ย
ทีมข่าวไปที่วัดอ่างสุวรรณตะบนอ่างทองอำเภอทัพสแก่
ไปเจอท่านเจ้าวาดไปเจอแม่ชีทั้งคู่บอกว่าไม่ให้สัมภาษณ์นะ
แต่แต่ถ้าจะถ่ายรูปสถานที่ล่ะเรียนเชิญถ่ายได้
นายสกลปัดเมฆอายุห้าสิบคนที่เป็นคนบางสะพานน้อยคุณผู้ชม
ที่เคยไปรักษาด้วยอาการขาบวมเล่าบอกว่าโอ๊ยนี่นักข่าวมาฟังผมบ้าง
ไอ้คนที่เขารักษาได้ผลน่ะมีผมนี่รักษาที่นี่นะ
แล้วเห็นพี่ผู้ชายคนนี้อายุห้าสิบเก้าเนี่ยที่ขาเน่าเนี่ย
มารักษาตลอดทีแรกก็เห็นนั่งรถเข็นมารักษาอย่างต่อเนื่องจนหายดีเดินได้แล้วนี่
แต่ทำไมเท้ามาบวมอีกก็ไม่รู้นะครับอ๋อนี่รู้มาว่าให้เมียใช้หนามบ่งอะ
เอาหนามเนี่ยบ่งโอ้สกปรกมันนะนะหนามมาบ่งตุ่มเล็กที่เท้า
ส่วนเลื่อยน้ำมันทาแผลนักข่าวเมื่อกี้พูดผิดนะเบิร์ตเบิร์ตพูดเกินไป
เบิร์ตพูดแพง ห้าสิบบาทเท่านั้น ที่แนะนำให้ไปทานห้าสิบบาทเท่านั้น
ทำไมเหมือนกับตรงเอ็นร้อยหวายมีเป็นเป็นแผลอะไร นี่อีกคนนึงอะอีกคนนึง เอาเหรอ
มาสดร้อนเลยงูกัด นะ เออเนี่ยฮะกัดเหมือนกัน
นี่แหละครับอ๋อตะขาบขออภัย ตะขาบ ตะขาบต่อยเนี่ยเออถ้า ตะขาบ ต้องต่อยเออตะขาบต่อยต่อยเอ็นร้อยหวายเลย ตะขาบ อืม อ๋อ เออ ตะขาบมันต่อย
นะครับมารักษานะครับแต่ทางวัดบอกว่าไม่ให้ดูไม่ให้ดูให้ถ่ายแค่นี้นะ
เพราะแสดงว่าสัตว์เลื้อยคลานทั้งหมดเนี่ยที่นี่เขาชำนาญ
ค่ะ อ่าเขาอ้างว่าเขาชำนาญเมื่อได้ข้อมูลจากวัดนะครับแล้วก็นายสกลและทีมข่าว
นะครับก็ไปหาลูกสาวของผู้เสียหายอีกทีนึงเธอเล่าบอกว่าโอ้พี่นักข่าวทีแรก
หนูก็นะไปรักษาแหละพ่อเดินเองได้แล้วแต่รักษาไปเรื่อย
อยู่ดีเดินไม่ได้เท้าบวมเป็นหนองอะเนี่ยนะครับ
ก็เลยที่บอกว่าเนี่ยไปเอาหนามบ่งก็มันเป็นหนองหนู

แล้วก็บอกด้วยว่ายังมีคนที่ดูเอาไว้จะได้ไม่ไป
ยังมีคนที่เป็นหนักกว่าพ่อของเธอแล้วไปรักษานะ
แล้วก็กลัวว่ากลัวว่านะครับจะเป็นแบบพ่อของเธอ
เธอก็เลยเรียกร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบหน่อย นะครับ ครับ
คือถ้ามันดีมันถูกนะครับสุขอนามัยถูกต้อง
ตามแผนการรักษาเจ้าหน้าที่สาธารณสุขไปดูหน่อย
แต่ถ้ามันไม่ถูกก็ต้องบอกว่ามันไม่ถูก
ค่ะ จบสักทีข่าวนี้ เออ ทำไมอะ
เงยหน้าไปมองกี่ทีกี่ทีนี่ก็โอ้โห
ดูอีกทีนะเนื้อเนื้อหลังเท้ามันหายไปเลยน้ำแข็ง